พาไปรู้จักกับคุณยายสมควรหญิงชราพิการผู้เป็นเสาหลักของครอบครัว

ไปติดตามเรื่องราวชีวิตของคุณยายสมควรได้ในช่วง

ต
รอดมาทั้งชีวิตหากินเลี้ยงลูกมา
ไม่เคยได้หยุดได้อะไรเลย
ถ้ายายไม่อยู่สักคนเขาจะเป็นยังไง

ไปส่งหลานข้ามถนน
รถมันมาก็คิดว่าพ้นมันเที่ยวไปเลย
เฉียวแล้วก็ลากไปหลานกระเด็นไปเลย

เดินไปแบบหนองมันไหล
พอเป็นก็แบบเริ่มไม่รู้สึก
ยกไม่ได้อะไรไม่ได้ก็ต้องอุ้มขึ้นรถไป
ไปโรงพยาบาลก็ไปนอนอยู่ห้าวัน
ก็พอเห็นไม่ดีเขาก็ส่งโรงพยาบาลใหญ่
พอส่งโรงพยาบาลใหญ่เขาบอกว่าแผลติดเชื้อ
บอกมันจะเข้ากระแสเลือดก็บอกต้องตัด
แล้วตอนที่คุณยายได้ยินคุณหมอ

ไม่ไม่คิดอะไรเลยตัดอย่างเดียว
ตัดก็ตัดอย่างเดียวไม่ได้คิดอะไรเลย

เราจะปรับตัวได้กับการที่เราไม่มีขา
ไม่นานพอแผลหายดีก็กระโดดขึ้นรถกระโดดอะไร
ก็เรียกว่าแผลยังไม่นั่นเลย
ก็ช่วยเหลือตัวเองได้นะ
ก็รับเลี้ยงเด็กตักผ้ารีดผ้า

ก็ไม่ลำบากตอนนั้นก็เรียกว่า
มีค่าห้องค่ากินค่าอะไร ไม่ลำบาก
พอตั้งก็ตัดขาวันนี้ก็โอ้โหลำบากมาก

ลำบากแบบไม่มีจะกินแล้วนะ

เปี๊ยะ ห้องนี้คือเราเช่าอยู่

ตอนก้อนมันสามพันเพราะมันได้ที่ฟางทีนี้

สองพันห้า แล้วน้ำไฟล่ะ
น้ำไฟก็เดือนหนึ่งเกือบสี่ร้อย
ค่าไฟก็ประมาณหกร้อย
เพราะเราซักผ้าด้วยเลี้ยงเด็กด้วย

แล้วอย่างนี้คุณยายหาเงินทันเหรอทุกวันนี้
ก็มันก็ไม่ค่อยทันนะมันก็หมุนไปอะไรไปอย่างนี้
ตัวเองไม่ได้กินไม่ว่าให้หลานได้กิน
รายได้ที่คุณยายได้เนี่ยได้มาจากไหนบ้าง
ตอนนี้ได้จากเลี้ยงเด็กซักผ้า
ช่วงนี้เขาจะมาให้เลี้ยงบ่อยจะมาทุกวัน
แล้วซักผ้าล่ะครับ ซักผ้าก็

ไม่ค่อยถึงร่างยังว่านะ
กินมาแล้ว กินยานอนหลับไปสิบกว่าเม็ด
เหมือนมันกินน้อยไปไงไม่รู้มันสิบกว่าเม็ด
มันก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรแต่มันก็สลึมสลือไปอย่างนี้
แล้วทำไมตอนนั้นคุณยายถึงคิดกินยานอนหลับ
หนี้สินแบบค่าห้องค่าน้ำค่าไฟ
แบบนอนไม่อยากไม่อยากตื่นขึ้นมาเลยอะ

ไม่มีใครที่จะให้ระบายก็อยู่กันอย่างนี้
ก็ได้แต่นั่งร้องไห้อย่างเดียว
บางทีนั่งเลี้ยงเด็กก็นั่งร้องไห้

แทบจะไม่มีเวลาได้ยิ้มได้หัวเราะเลย
แต่ในหัวมีแต่นึกถึงตลาด

เพราะพ่อก็ไม่มีบ้านก็ไม่มีอยู่

จะเป็นเด็กเละร้อนแน่นอนแล้วเขาอะ เรารัก
รักมากที่สุดเลย ห่วง

นี่นางเฉง้อมองห่วงเขามาก
เพราะเขาแม่เขาก็ไม่สนใจอย่างนี้

อยากให้เขาเป็นเด็กดีสอนเขา

ผมสัญญาว่าผมจะเป็นเด็กดีของยายครับ
นี่คือพลังแห่งความรักนะ
ทำได้ทุกอย่างเพราะรักหลานมาก

แม้ว่าร่างกายจะพิการถึงแม้ว่าจะลำบากแค่ไหน
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมฮะมีโอกาสไปให้กำลังใจเขาได้นะครับคุณผู้ชมครับ

ใครที่อยู่แถวอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ

ก็สามารถจ้างงานคุณยายซักผ้าได้นะ

หรือถ้าจะช่วยเหลือด้านไหน
ลองโทรไปสอบถามกันเองเลยดีกว่านะครับ
ผมให้เบอร์เอาไว้ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ แปด สี่ เก้า แปด สาม ศูนย์ ครับ

เราเองก็มีกำลังใจสู้ชีวิตเหมือนกันค่ะ